เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออ้าย
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ครองฮักสองคนโลดตอนนี้ โชคดีให้เป็นของเจ้า
โชคร้ายอ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง
หว่านแหลงดังกะดักใจนางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้ากะบ่หัวซา
นั่งห้องนอนไห้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
น้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล
หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่
เป็นจั่งใดน้อความฮัก
ปานถืกกับดักหัดหัวใจ
ติดกับดักหักคนเดียว
ออกบ่ได้
ฮู

อ้ายคงทำได้แค่รอ
หมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ
พัง สั่งเด้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ
ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงา
เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่
เบิ่งเขาย่างผ่านไป
ใจนางหว่านแหลงดังกะดักใจนางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้ากะบ่หัวซา
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
น้องบ่เคยมองอย่างสากกะบ่อยากไกล
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
และก็บ่ได้ใจนางหว่านแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด เจ้าก็บ่ฮัวซา
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
น้องบ่เคยมองอย่างสากกับบ่อยากไกล
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับแฟนๆเพลงทุกท่านนะครับผม
ที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผม

รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ตกใจครับผมแล้วก็ดีใจด้วยครับ
ถามถึงที่มาในการก้าวเข้ามาเป็นนักร้อง
ก่อนที่จะก้าวเข้ามาเป็นศิลปินก็เป็นนักร้องประกวดมาก่อนนะครับผม
ประกวดตามเวทีทั่วไปนะครับ
แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปประกวดในรายการกิ๊กดูครับ
แล้วก็ได้แชมป์มาครับ

พี่ก็ชักชวนแนะนำมามารู้จักกับพี่ตั้มสามารถทองขาวครับผม
ก็เลยมีซิงเกิลเป็นของตัวเองครับ ก่อนหน้า
แต่ก่อนก็ไม่ไม่ไม่คิดนะครับว่า จะมาถึงจุดๆนี้นะครับ แล้วอย่างนี้เรามารวมตัวกันได้ยังไงคะเจ็ดคน คนทั้งหมดก็เป็นพี่เป็นน้องกันครับ
เพราะหมู่บ้านเดียวกันครับผมเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ เด็กๆเลยครับ
เท่านี้เลยครับ นอนนอนเล่นครับ ครับเป็นอันนี้คือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้ว
คนในหมู่บ้านเดียวกันครับ อยู่ ที่ชุมแพครับ อืม ขอ แต่ละคนอ่าทำตำแหน่งหน้าที่อะไรกันยังไงบ้างแนะนำตัวทีละคน อ้าว เชิญ พี่อูก่อนครับ สวัสดีครับอูครับมือกลองครับ สวัสดีครับผม

สวัสดีครับต้นครับมือกีตาร์ครับ สวัสดีครับเบ
สครับ ปาล์มครับมือเบสครับ สวัสดีครับดีครับ

มือคีย์บอร์ดครับ เป็นไงบ้างคะการมาทำงานรวม

จัดฉากอะไรพวกนี้ครับ จัดฉากเลย
แต่ก่อนแต่ก่อนนะครับพวกพี่เขาเป็นวงกันอยู่แล้วครับ
แต่ก่อนเขาเป็นวงแล้วก็พี่อูครับ มาชักชวนให้ผม ไปร้องเพลงด้วยครับ
ทีนี้พอคำแพงดังครับผมก็เลย รวมตัวกันทีเดียว

คำแพงหมายถึงแก้วตาดวงใจผู้ซึ่งเป็นที่รัก

ครับ มีที่มาที่ไปยังไงคะ
เพลงนี้ที่มาที่ไปนี่ต้อง ต้องถามพี่เอเลยครับคนแต่งเลยครับผม
ก็ได้ถามพี่เขาไหมว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้ให้กับเรา
พี่เขาบอกว่ามันอาจจะเข้ากับบุคลิกของผมครับผม
แล้วก็นิสัยด้วยครับแล้วก็น้ำเสียงนะครับ

เป็นเพราะไม่กล้าเปิดหรือเปล่า
กลัวกระแสมันจะ drop ไปไหมเลยไม่คิดที่จะเปิด ไม่

ผม ก็ถามถึงตอนนี้เราเป็นขวัญใจของโซเชียล
ครับ รู้สึกยังไงบ้างแบบใครๆก็พูดถึง
เข้ากดเข้าไปดูนี่ยอดวิวสูงมาก ก็

มันอยู่ที่ช่วงของใครของมันดีกว่าครับผม ช่วงเพลงนะครับ
ส่วนตัวผมผมชอบพี่เขาอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อน ในวงก็เอาเพลงของพี่เขามาร้องทุกวันเลยครับ แต่ก่อนครับ
ก็ก็ถ้าว่าเป็นแนวนี้มันก็อาจคล้ายๆกันนะครับผมอินดี้อินดี้นิดนึงครับ
แล้วโอมีแค่ประดิษฐ์คำนิดนิดหน่อยครับในเนื้อเพลงครับ

เพลงใหม่นี้ก็ไม่ไม่กล้าตัดสินนะครับต้อง
ต้องให้ท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นคนตัดสินดีกว่าครับ

ครับผมก็จะเต็มที่กับงานครับ

คิดว่าอะไรที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้มาถึงแบบ
สองสามร้อยล้านวิวขนาดนี้คะเพลง
จุดเด่นตรงไหนยังไงในความรู้สึกเรา

ทั้ง เนื้อร้องทำนองดนตรี
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือทีมงานครับ

แต่ก็ภูมิภูมิใจนะครับความภูมิใจนี่

พ่อกับแม่นะครับผมยิ่งภูมิใจเลยครับผมตอนนี้ก็
ชีวิตก็เปลี่ยนไปมากครับผม แล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้นก็ภูมิใจในตัวเองครับผม

เรื่องการวางตัวนี้ก็ พยายามจะ อ่า เอาไป ที่ดี
แง่ไม่ดีครับผม พูดถึงเพลงคำแพงเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะขวัญใจของชาวโซเชียลแต่ยังไปถูกใจนักร้องนักเอ่อนักแสดงหนุ่มเจมส์จิด้วย เร็วๆนี้เห็นว่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกัน ครับ ครับผมเป็น โปรเจกต์ใหม่ครับผมที่ทำ
เพื่อทำเพื่อพี่น้องสปปลาว แล้วก็เพื่อพี่น้องประเทศคนไทยทั้ง
หมดเลยครับ ความรู้สึกแรกที่เขาติดต่อมาว่าแบบจะเอาเราไปร้องด้วยไปเอาเพลงเราไปใช้เนี่ยรู้สึกไงบ้าง ก็รู้สึกดีใจนะครับ นอนไม่หลับเลยครับวัน
ที่เข้าห้องอัดกับพี่เขาครับ ตื่นตื่นเต้นก็ก็เก่งนิดหน่อยครับ
ครับเป็นอะคูสติกนะครับ อะคูสติกอ๋อ
ก็พี่เขาก็น่ารักดีนะครับผมก็อัธยาศัยดี พูดคุย ชอบครับผม ชอบพี่เขาหรือเปล่า
พี่เขาก็พูดคุยง่ายนะครับพูดสนุกสนานแล้วก็อัธยาศัยดีครับ

ยังไงก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับผมทาง สปปลาวด้วยครับเด้อ
อย่าลืมไปเบิ่งกันครับ ดู
ไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง